สนับสนุนโดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power

เพราะฉะนั้นนี่ทางนี้แผลกำลังเวอะ
ใจกำลังซิบด้วยเลือด
เพราะฉะนั้นจะกรีดอะไรเนี่ยอย่าไปกรีดทับแผลเดิม

ออกมามาแต่ตัวเหรอสินสอดทองมั่นไม่ได้เอาอะไรออกมาเลยเหรอ
เราไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาเลยอะค่ะ

แหวนอ๋อแต่แหวนมั่นยังอยู่ในกระเป๋า

คือ จะคืนก็ได้จะไวก็ได้แต่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ ใช่ใช่ก็เขาเป็น
ตัวเขาเป็นดวงตัวเงินตัวทอง

คือแปลว่าเดี๋ยวเงินทองก็มาเอง
ผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงไหนตรงนั้นรวย
ไปจากตรงไหนตรงนั้นซวยเขาจะรวยแทน

อะมางั้นเริ่มเลยเริ่มเลย
จริงแย้เป็นคนชอบดูดวงไหม?

คือเมื่อก่อนไม่ค่อยคือจะเฉยสมมุติว่ามีคนแบบว่าเพื่อนชวนกันไปดูดวง
เราก็จะรู้สึกว่าแบบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรประมาณนั้น

เขาบอกว่าเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าดูดวงใช่ไหมงั้นเรากลับดูเว้ย เดี๋ยว นี่ แพ้ขนาดนี้ถ้าไม่อยากรู้ไม่มาหรอกแหม เออ ยังเล่าไม่จบ เออยังเล่าไม่จบ แล้วก็พอตั้งแต่พอมีปัญหามาเนี่ยแล้วกลายเป็นสาวโสดซึ่งโสดตอนอายุ ยี่สิบเก้า ใช่อย่ารู้สึกว่ามันเรามีเวลาไม่ค่อย มันก็ต้องดูบ้างแหละ
ในใจเราก็อยากมีลูกอยู่แล้วถ้าเกิดว่าปล่อยให้อายุมันนานไปมากกว่านี้แล้วเนี่ย มันก็

คนน้อยลงก็จะเสียเวลา งั้นเรามาดูที่ดวงเชิญค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบ เมษายน นี่คุณเกิดวัน
แล้วก็เกิดตอนเช้าหน่อยสาย

ก็ไม่เกินสิบโมงเช้าประมาณนี้นะฮะ

ตามวันที่เกิดอยู่ราศีเมษ แต่ทุกสองชั่วโมงจุดเกิดจะเคลื่อนไป
จุดเกิดจะเคลื่อนไปนั้นเวลาเกิดทำให้จุดเกิดลักษณะจุดเกิดอันแท้จริงอย่างละเอียดเนี่ย
เคลื่อนไปอยู่ลักษณะราศีพฤศพแล้วตามดวงนี่เป็นคนดวงดีมากนะ
คือในปีที่เกิดคือปีสองร้อยสามสิบ และในวันที่เกิดยี่สิบเมษายนเนี่ย
ดาวสุกดาวบนท้องฟ้า
เราต้องนึกสภาพนะโหรศาสตร์คือดวงดาว
โหรศาสตร์มาจากคำว่าอาโหบวกราตี

อันเป็นปรากฏการณ์ดวงดาวบนท้องฟ้าที่คุณเกิดขึ้นมา

มีดาวท้องฟ้าทำมุมอย่างไรกับตัวคุณในวันที่เกิด
เพราะฉะนั้นในวันที่หญิงแย้เกิดเนี่ย

ดาวสุกเป็นดาวประกายพลึกเป็นดาวประจำเมือง
โคจรได้ตำแหน่งเด่นที่สุดในรอบเดือนนั้นของปีนั้น

ปีนึงเนี่ยจะโคจรในตำแหน่งเด่นคือเป็นมหาอุดอยู่แค่สามสิบวัน
เขาเกิดในจังหวะที่ดาวสุกเป็นมหาอุดแล้วได้ตำแหน่งโดดเด่น
แล้วเป็นราพะเขาเรียกตานุลาพะ
รูปกายความคิดจิตวิญญาณเป็นลาบให้แก่ตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เส้นผมจนถึงนู่นเลย

ทุกสิ่งอย่าง สงสัยต้องไปทำเล็บร้านพี่แหม่ม

ค่ะ ร้านที่ฉันชอบแหว่ง ชื่อว่าร้านอะไรรู้ยังคะ

ดาวประจำตัวยังโคจรไปเกาะกลุ่มกับดาวอีกสามดวงในจังหวัดที่เกิด
คือเกาะกลุ่มกับดาวที่ยากยิ่งที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้

ปีจึงจะมาอยู่ตำแหน่งตรงนี้ครั้งหนึ่ง
แล้วก็มาอยู่ในตำแหน่งปีที่แย้เกิดพอดี
ก็คือปีที่วันที่ยี่สิบเมษาสองพัน
ดาวสุกไปอยู่ร่วมกับดาวพระหัสดีเป็นเกษตราธิบดี
แปลว่าจะมั่นคงในความเป็นลาภะ

แล้วได้ผลตอบแทนในสิ่งต่างที่ทำด้วยแรงกายเท่านี้สมองเท่านี้

ทำไมคนทำแล้วทุ่มเทเท่ากันหรือมากกว่าผลไม่เท่านี้
ก็เพราะไอ้ต่างกันตรงพื้นวาสนายังไง
ตัวดวงชะตาอันนี้มีดาวพื้นฐานของลาบเนี่ย
เป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงกว้างใหญ่
ข้อต่อมาอยู่ร่วมกับราหูเป็นคนสอดรู้สอดเห็นจับผิด
ช่างสังเกตเป็นคนเข้าใจทุกสุขในโลกใบนี้
เป็นคนเล่นกับสื่อเล่นกับเทคโนโลยีต่าง
เป็นคือเป็นคนแปลกมากนะเป็นคนมีอะไรครบ
แล้วก็เป็นคนที่เรียบร้อยติ๊งต้องบ้าบอ

เป็นคนเรียบร้อยเขาเรียบร้อยมาตั้งแต่เด็ก

ยังยังยังยังตอนเด็กติงต้องยังคะ

ตอนเด็กจะแบบจะขี้กลัวจะกลัวคุณครูจะอะไร
คือจะไม่อยากโดนตำหนิเพราะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครตำหนิ

คุณพ่อเป็นหมอคุณแม่เป็นพยาบาลแล้วก็มาตึ้งกัน
เห็นไหมล่ะ พ่อเป็นหมอ มาปิ๊งกัน

ตอนเด็ก ด้วยความเงียบใช่ไหมเป็นเด็กเงียบ
คือตอนเด็กสมมุติว่าถ้าเอารถรถของเล่นมาให้แย้
ก็จะสามารถทำแบบนี้ได้ขึ้นลงแล้วก็มองไฟแค่นี้

มันเหมือนกับเป็นคนที่ passive มากตอนเด็กๆ
คือจะแบบรู้สึกว่าแบบ อยากจะอย่างนี้ทั้งวัน
ไม่ใช่หรอกอันนี้มันเขาเรียกว่าลวงอารมณ์หลอก

เป็นอยู่จนกระทั่งเปลี่ยนชื่อก็คืออนุบาลสองอนุบาลสาม

ระโยงระยางเลยเต็มไปหมดเลยก็เลย

ความแย่สมัยเด็กก็หายไปหมดเลย

ตอนชื่อกุลนันเนี่ยคือสอบตอนนั้นจะเป็นเปอร์เซ็นต์

แบบ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ที่โหลตกซ้ำชั้น
ขี้มูกเขียวตรงเนี้ยร่องน้ำตรงเนี้ยจะเขียวทั้งปีเลย เหมือนสมองไม่ทำงานเลยอะ
เหมือนมีคนไปปิดสวิตช์เขา อะ เปลี่ยนชื่อเปิดสวิตช์เลย เป็นนนทพร ค่ะ พอหลัง จากเปลี่ยนชื่อปุ๊บ แล้วเปลี่ยนมาเป็นอะไร อ๋อแสดงว่าชื่อ นี้หนูใช้มาคือเปลี่ยนมาแล้วทีหนึ่งเปลี่ยน ตั้งแต่เด็กนั่นแหละ ใช่ ใช่ค่ะแล้ว
ก็เป็นชื่อนนทพรแล้วพอชื่อนนทพรปุ๊บจากที่ได้ที่โหลขึ้นมาเป็นเลขตัวเดียว
มันพลิกแบบพลิกจริงแล้วก็ขี้มูกตรงนี้เขียวอยู่ก็แห้งสนิทเลย

ดีขึ้นทันทียายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันจะอะไรขนาดนั้น หรือเป็นเพราะเราโตขึ้น
แต่ประเด็นคือแบบเรื่องของสมองมันเปลี่ยนไปจริง
หญิงแย้ล่ะมันได้มาจากไหน

โอเคก็บ้านั่นแหละค่ะ

แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะด่าว่าตัวใหญ่กว่านี้หรือเปล่า

จุดเริ่มต้นของคุณในวงการบันเทิงเนี่ย
บางคนก็บอกเริ่มจากการถ่ายโฆษณาโฆษณา
แต่เราจะได้ยินว่าหญิงแย้เป็นไอดอลของเน็ตไอดอล

คือหนูเริ่มมาจากถ่ายโฆษณาในทีวีก่อน

แล้วก็มาเป็นพริตตี้เป็นพริต

ใช่เป็นพริตตี้แล้วก็เป็นพริตตี้อยู่ประมาณสามปี
แล้วทีนี้ก็หยุดเป็นพริตตี้เพื่อที่จะมาเรียนหนังสือ
แล้วตอนนั้นก็มีแบบว่าถ่ายถ่ายซีรีส์ถ่ายละคร

เพราะว่าเดี๋ยวคิวมันจะไม่ได้แล้วเราอยากจะตั้งใจเรียนด้วย อ่า อืม
ก็เลยตั้งใจเรียนแล้วทีนี้ช่วงนั้นน่ะ
เราก็มีเพื่อนบอกว่าเฮ้ยแกเล่นแกต้องเล่นแกต้องเล่น
ก็โดนบังคับว่าให้เล่นทั้งที่เมื่อก่อนยะเป็นคนไม่โซเชียลเลย
แต่ด้วยความที่เพื่อนบังคับให้เล่นเราก็เลยลองเล่นดู
เสียงก็ไม่ได้เสียงเหมือนผู้หญิงทั่วไปอะเสียงแบบเสียงไม่เพราะเสียงดูแบบ
เสียงฟังแล้วแบบ เออคงอันนี้คงไม่โกหกหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออ
ถึงขนาดที่มีคนตามคุณยอดไลค์อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ถ้าเป็นในแฟนเพจก็หกแสนกว่าจะเจ็ดแสน

ก็น่าจะใช่แหละแล้วเราเราแย้เป็นคนพูดแบบไม่เหมือนผู้หญิงสวยๆที่แบบสวัสดีค่ะ
ทำไม่ได้
ตรงกับช่วงที่กระแสคนก็บอกเฮ้ยพริตตี้เนี่ยมันมีหลายแบบจริงเลย
พิตตี้แบบเป็นเมียน้อยก็มีพิตตี้แบบที่ทำงานจริงก็มี
พิตตี้จริงในความหมายของคุณคือ
พริตตี้ก็คือในความหมายจริงของแย้ก็คือก็คือตัวแย้
ยะจะเป็นคนที่เป็นคนทำงานคนหนึ่งอะพูดง่าย
คือถามว่าเรื่องลำไพ่พิเศษเรื่องการแบบว่ามันก็มีอยู่แล้วว่า

เขาเรียกว่าเหมือนเป็นเมียน้อยหรือนู่นนี่นั่น เขาก็ไม่รับ

หรือว่าที่จะหารายได้แบบด้วยสีเทาอย่างนี้
เราก็ไม่เราก็ไม่ทำอยู่แล้ว อืม

ตั้งใจทำงานมากแล้วก็ตรงเวลามาก

นมก็ไม่ได้ว่าใหญ่แต่งตัวก็ไม่ได้โป๊ะ
แต่ว่ามันเหมือนกับเรามีชื่อเสียงขึ้นมาได้เพราะว่าเหมือนกับการทำงานของเราผลงานของเราที่ออกมา
คือทุกคนก็จะแนะนำกันว่า organizer เนี่ยเขาก็จะเป็นก็จะมีลูกค้ามาจ้างงาน
Organizer ก็จะแนะนำว่าเออเอาพริตตี้ไหมถ้าพริตตี้เอาคนนี้สิเนี่ย
ตรงเวลาทำงานดียิ้มขยันนู่นนี่

เก็บเงินอาชีพพิตตี้ตอนนั้นได้เป็นล้านเลยเหรอ?
ได้นะแต่ว่าคือต้อง ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหลายปี
ตั้งแต่เด็กเนี่ยแย้ก็แย้เป็นคนออมเงินมาก
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่จะสอนให้ลูกประหยัดมาก
แต่ไม่ได้งกนะใช้คำว่าประหยัดอืมก็คือไม่ไม่รู้จักของแบรนด์เนมเลย
พวกหลุยวิตตองหรืออะไรก็ตามไม่รู้จักเพิ่งจะมารู้จักตอนที่ตอนที่เรียนประมาณปีสี่อะไรพวกนี้ค่ะ
เพิ่งจะรู้จักจริงๆแล้วก็สอนให้ออมเงินอย่าใช้เงินแค่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้

เขาเป็นคนหัวคิด เรื่องของการวางแผนตั้งแต่เด็กเลยเห็นบอกเล่นหุ้นด้วยตั้งแต่เด็กๆเลย
คือพูดถึงเล่นหุ้นเนี่ยแย้ไม่กล้าเรียกว่าเล่นนะ

มาณแปดหมื่นถึงแสน แย้ใช้เดือนหนึ่งประมาณหมื่นเดียว ประหยัดมากจริง อืม อู้ซึ่งก็เหมือนเด็กมหาลัยทั่วไปเขาก็ใช้สักหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าบาท ก็ไม่ได้ มากเกินน้อยเกิน ใช่ ค่ะ อืมก็คือใช้ ใช้แค่หมื่นเดียวข้าวก็กิน อา อืม อืม
แล้วก็คือเวลาจะซื้ออะไรคิดคิดตลอด

ถ้ามีเพื่อนแย้จะติดเลี้ยงเพื่อน

เพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้ไปขอพ่อแม่เพิ่ม

พ่อแม่ไม่ได้ให้ไงไม่ได้ให้เหมือนคนอื่น
เอารางวัลนี่แหละไป ไปต่อยอดไปต่อยอด
ไปต่อยอดแล้วบังเอิญตอนนั้นเลือกหุ้น

คือตอน หนูรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง

ยังไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นความเสี่ยงเท่า
แล้วก็เป็นคนที่เฉยกับเงิน
เออถ้าหามาได้ก็เออเก็บเก็บเก็บเก็บ
เพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคตเพราะยาก็ไม่รู้ว่า
อีกสองปีข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา
ไม่ว่ามีเท่าไหร่ก็ตามเราก็เราก็ใช้เท่าเดิมก็คือประหยัด
คุณมีเงินล้านตั้งแต่อายุสิบสี่ล้านนะฮะหลักล้าน
แล้วมีเงินหลักสิบล้านตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
ล้าน น่าจะ ยี่สิบ น่าจะยี่สิบ ยี่สิบสี่มั้งคะ

ราศีไหนฮะในปีนี้จะมีโชคจากการลงทุนฮะ
ราศีเมษราศีกรกฎราศีตุลราศีมังกร
สี่ราศีนี้เป็นราศีแม่ธาตุและเป็นราศีโครงสร้างของประเทศไทย
ทั้งหมดทั้งมวลล้วนไปได้แต่ไม่ใช่แปลว่ารู้อย่างนี้แล้วไปนอนรอ
เราก็ต้องมียุทธศาสตร์มีแผนหลักแผนรองมีความตั้งใจมีเป้าหมาย
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะครับชิดของคุณที่เกิดในราศีเมษกรกฎตุลมังกร
และรวมทั้งท่านที่จะใช้ข้อมูลที่ผมได้แนะนำนี้

เพราะว่าทั้งหมดในตัวเขาสามารถเป็นเงินได้หมดเลย
ดวงเขาอย่างนี้เขาเรียกว่ายังไงฮะอายุสิบ
ซึ่งแม้กระทั่งเราเป็นดารากันหรือ

เก็บแล้วก็ซื้อหุ้น อยู่ๆก็เข้ามาอยู่วงการบันเทิง
คนนี้ไปอยู่ในป่าในเขาก็ดัง
คือดวงชะตานี้รู้ว่ามุมที่ตัวเองนั่ง
อย่างรู้เองโดยดวงจิตเลยนะ

รู้เลยนะว่า ถ้าพูดประโยคนี้ออกไป ดูลึกซึ้งมาก

เธอทำอะไรที่แบบแหวกมากเสียหายไม่ได้อยู่แล้วเพราะอะไร
คุณพ่อเป็นคุณหมอแม่เป็นพยาบาลเนี่ย
วิถีของครอบครัวย่อมมีกรอบกติกาในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
นิสัย พ่อแม่เธอดุขนาดนั้นเลยเหรอ?
ไม่ดุแต่เขาสอน ใช่ฮะ

คนกลางค่ะมีสามคนเยอะเป็นคนกลาง เป็นลูกคนกลางเออ
แล้วหนูเป็นพริตตี้อยู่นานแค่ไหนถึงได้
เป็นอยู่สามปีค่ะก็คือยี่สิบเอ็ด

หนูหนูยังไม่รู้เลยตอนที่หนูเป็นดาราเลย

ค่ะ คือหนูก็แบบว่ามีพวกซีรีส์ละครนิดหน่อย
แต่ว่าเหมือนกับว่าพอคนรู้จักเยอะจริงก็คือตอนที่มีโซเชียลมีเดีย
มันเหมือนกับเป็นสื่อของตัวเราเองที่เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่า
ทิศทางของสื่อของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน ประมาณนั้น
ตัวเขามีดาวประจำตัวคือดาวสุกเป็นดาวประกายพลึก
ที่มีความเป็นมหาอุดเจิดจรัสตั้งแต่วันที่เกิด

พฤหัสดาวเรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรม

สิงธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวซาม
แม้ว่าพูดผิดผิดผิดถูก
เสียงแปลกมันก็จะเป็นเสน่ห์และมนตรา

เกิดเมตตามหานิยม

ตัวเธอเนี่ย

ฟุกแต่เป็นคนมีดวงชะตาที่มีวาสนาที่จะทำให้เกิดเมตตามหานิยม
นี่ ต้องบอกว่าหญิงแย้เป็นคนหนึ่งที่ทุกอย่างที่ทำศัลยกรรมเกี่ยวกับใบหน้า
หรืออะไรก็ตามเธอใช้เงินของเธอเอง

บางคนก็แบบสวยมากในในรูปอะไรดูสวยมากนมเริ่มนู่นนี่นั่น
มันก็มีความเขาเรียกว่าเหมือนเกิด เกิดความโลภขึ้นมาว่า
ฉันอยากจะสวยแบบนั้นบ้างแต่ไม่มีเงินทำยังไง
ก็อาจจะแบบว่าทำอะไรที่ไม่ดีเป็นสีเทาเพื่อที่ได้เงินก้อนนั้นมา

ก็เลยอยากจะเตือนว่าเด็กโดยเฉพาะนักศึกษา
เรียนหนังสือก่อนทำหน้าที่ของตัวเองก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยพอเรียนจบมาแล้วเนี่ย
มีหน้าที่การงานทำแล้วเนี่ยเก็บเงิน
แล้วก็ค่อยมาทำให้ตัวเองสวยขึ้น
เริ่มทำศัลยกรรมตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ชะตานี้หมอดูที่ไหนในประเทศนี้ดูก็ต้องบอกว่าดวงชะตานี้เป็นคนดวงแตก
มีปัญหาเรื่องความรักและครอบครัวแต่งกันไม่เกินสองปีครึ่งก็ต้องจบและจาก
หรือตายจากกัน อ้าว ร้อนมาก แล้วไม่ได้เสียดายเวลาเหรอ?
เสียดายเวลาที่ยะเหลืออยู่มากกว่า จากนี้ไปความรักจะเป็นยังไง
โอ้ฉันถามล้ำหน้าให้นิดนึงนะ